โอ้โหคือทางออกเนี่ยประตูจริงน่าจะออกได้หลายทาง
แล้วมาตรฐานความปลอดภัยอะไรหลายอย่างที่มันอาจจะเกิดขึ้น
แล้วเรื่องเหล่านี้มันเคยเกิดเหตุการณ์ที่กลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่มาแล้ว

ดูจากผังแล้วของผับแห่งนี้ขนลุกจริง

และนี่จะเป็นนะคะที่อาจารย์สุภาพคลี่ขจายของเรา
จะมาเจาะลึกแล้วก็วิเคราะห์เรื่องนี้ว่า
เราเรียนรู้อะไรบ้างจากโศกนาฏกรรมในซานติก้าผับ

แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ
ติดตามได้กับอาจารย์สุภาพค่ะ สวัสดีอาจารย์
สวัสดีครับขวัญนะฮะคุณบุ๊คครับ
สัปดาห์เป็นข่าวโศกสลดจริงครับ
คือไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปได้

แต่ว่าทำให้คนตายตั้งเท่าไหร่อะสิบสี่ศพบาดเจ็บอีกสี่สิบกว่าเนี่ย

ผับนี้เป็นผับเปิดใหม่ เปิดมาได้เดือนกว่านี้เอง
การเป็นผับใหม่เนี่ยมันทำให้เราหงุดหงิด เราเจ็บใจ
เพราะว่าอย่างที่คุณขวัญบอกคือทำไมไม่ถอดบทเรียน
ในอดีตมาเป็นข้อปกป้องป้องกันภัยปัญหา
จริงไฟไหม้ผับครั้งก่อนก่อนเนี่ย มันก็มีปัญหามาจากต้นเหตุ
ที่ทำให้คนตายยังไงไฟไหม้ผับครั้งนี้ก็เกิดจากปัญหา
และต้นเหตุเดิมอย่างนั้น เหมือนเหมือนกันเอาเช่นอะไรบ้าง
ที่ท่านติดตามข่าวมาตลอดที่คุณบุ๊ครายงานเนี่ย
ผมสรุปอีกทีหนึ่งประตูเข้าออกผับเนี่ย
มันมีปัญหามันแคบคือกว้างแค่แปดสิบเซน
พวกนี้เนี่ยเขาไม่อยากให้กว้างมากเวลาคนเข้าไปใน
จะได้นับหัวได้จะได้เก็บบัตรได้เดินเอาเป็นว่าเดินสวนกันไม่ได้
แล้วยังมีประตูสองชั้น มีชั้นนอกมีชั้นในแต่ทางออกทางเดียว
ประตูบานใหญ่มีไหมมีแต่มันมีอยู่หลังร้าน
เอาไว้ขนเข้าขนของออก เอาไว้เปิดให้นักดนตรีนักร้อง
เข้าไปทางหลังร้านเพราะไม่อยากให้หน้าร้านได้เห็น
พอเข้ากันไปเสร็จมันล็อกประตูเลยครับล็อกกุญแจเข้าออกไม่ได้
ไอ้สภาพอย่างนี้ มันก็ต้องเบียดเสียดหนีตายกันทุลักทุเล
และที่คุณบุ๊คฉายภาพไปเห็นเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าประตูอยู่ตรงไหน
มันถึงต้องตายกันมากมายเพราะมันหนีออกไม่ทัน
ตายเพราะเบียดเสียดถูกเหยียบและถูกไฟคลอกสิบสี่ศพ
บาดเจ็บสี่ศพสี่สิบกว่า ถ้าสภาพประตูมันไม่เป็นอย่างนี้
มันจะตายกันมากขนาดนี้เหรอ มันจะบาดเจ็บกันมากขนาดนี้เหรอ
และอย่างที่บอกมันเป็นผับสร้างใหม่แท้
ทำไมเจ้าของร้านทำไมเจ้าหน้าที่ที่อนุมัติการออกแบบให้ก่อสร้าง
จึงไม่สำนึกไม่สำเนียดไม่ถอดบทเรียนในเชิงป้องกัน
อย่างที่บอกอะ คราวที่แล้ว ที่ไฟไหม้ซันนิก้าครับ
ทำไมไม่เอามาเป็นบทเรียน ฉะนั้นมันจะต้องเอาให้จริงกับฝ่ายที่เจ้าหน้าที่ผู้อนุมัติ
ฝ่ายควบคุมกำกับ งานนี้ต้องมีคนติดคุกครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าของผับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เพราะคุณประมาททำให้คนถึงแก่ความตาย ก็คดีแตงโมอะ
แตงโมตกน้ำลงไปอย่างนั้นเนี่ยคนบนเรือยังเจอข้อหากันหมดเลยว่า
ประมาททำให้ถึงแก่ความตายซึ่งยังไม่รู้ว่าเขาประมาทยังไงด้วยซ้ำไป
แต่อันนี้ไอ้พวกนี้มันประมาทชัดมันประมาททำให้คนถึงแก่ความตาย
ย้ำอีกทีนึงว่ามันเป็นเพราะความสะเพราบกพร่อง
มันเป็นเหตุให้คนตาย คนบาดเจ็บ คือถ้าประตูเข้าออก
มันไม่แคบและเปิดฉุกเฉินได้ คนก็ไม่ตายกันแบบนี้
นี่คือเหตุผลที่คนพวกนี้ควรจะถูกพิจารณาเอาผิด แล้วไหนจะมีข่าวว่า
ผับแห่งนี้ยังไม่ได้รับใบอนุญาตเลยครับเปิดกันไปก่อน
แล้วปล่อยให้เด็กอายุสิบเจ็ดเข้าไปได้ด้วย
การที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดไปก่อนเนี่ย
คุณต้องจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางให้เจ้าที่เท่าไหร่ครับ

การปล่อยให้เด็กอายุสิบเจ็ดเข้าไปได้โดยไม่เกรงกลัว
ก็แปลว่าคุณมีเส้น คุณจ่ายเงินเบี้ยบ้ายลายทางให้เจ้าหน้าที่
ให้ตำรวจเท่าไหร่ล่ะเนี่ยถึงจะเปิดเปิดได้ก่อนที่จะได้รับใบอนุญาต
เรื่องนี้ต้องเช็คบินครับตำรวจปล่อยให้เปิดยังไง
ใครไปเกี่ยวข้องให้เขาเปิด
รับเงินรับทองกันมายังไงก็ว่ากันไปเถอะ
แต่ว่าไม่ควรจะให้มันเกิดเหตุแบบนี้
จากประตูเข้าออกมีปัญหาแล้วเนี่ย
ในผับพวกนี้มันก็จะเหมือนเหมือนกันหมด
คือไอ้อุปกรณ์วัสดุที่ตกแต่งนำไปใช้เนี่ย
มันคล้ายกับที่เคยเกิดขึ้นคล้ายกับซานติก้านั่นแหละ
คือพูดง่ายวัสดุติดไฟง่ายทั้งหลายเนี่ย
อยู่ในนั้นแหละมันเป็นพวกโฟม
โฟมที่จะทำให้เสียงไม่กล้อง
มันเป็นประเภทอะไรอะผ้าเป็นประเภทโฟมเป็นประเภทอะไรต่ออะไร
ซึ่งเป็นวัสดุไวไฟทั้งนั้น
แล้วนี่อย่าลืมนะ ว่าสัตหีบเนี่ย
มันห่างจากพัทยาไปนิดเดียวนะ

คนไปพัทยาฝรั่งไปพัทยาก็ไปเที่ยว
หนีออกไปเที่ยวได้มันไม่ไกลนี่
พอข่าวนี้แพร่ไปเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ
ว่ามันจะกระทบต่อภาพลักษณ์ต่อความปลอดภัย
เราจะถูกมองว่าไอ้มาตรฐานการป้องกันด้านความปลอดภัย
มาตรฐานการรับมือระหว่างเกิดปัญหา
เราต่ำและบกพร่อง

ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องตามดูว่ามันจะไปยังไง
แต่ผมบอกนิดเดียวต้องมีคนติดคุก
ต้องมีคนติดคุกต้องแคะออกมาให้ได้
ว่าใครเข้าไปเกี่ยวข้องถือว่าเป็นการประมาทร่วมทั้งนั้น
ฉะนั้นโปรยเอาไว้เรื่องนี้แค่นี้ก่อน
แล้วไทยรัฐก็จะตามดูเป็นระยะระยะ
เรื่องพวกนี้เราต้องกัดไม่ปล่อยครับ
เขาจะได้รู้ว่าไม่ใช่เกิดขึ้นแล้ว

เอาทีนี้มาถึงประเด็นอีกประเด็นหนึ่งเถอะ
เรื่องการหลอกลวงออนไลน์ในรูปแบบต่างเนี่ย
ผมเคยขีดเส้นใต้ว่าเออกระทรวงดีอีเนี่ย
ไปทำงานเชิงลุกแก้ปัญหาได้มั่งไหม
เพราะคนมันถูกหลอกกันทุกวัน
ถ้าทำงานเชิงลุกประชาชนก็ไม่เดือดร้อนเหมือนที่ผ่านมา
ล่าสุดเนี่ยคุณนพวัลหัวใจมั่นโฆษกระทรวงชี้แจง
ผมขอเอามาเผยแพร่ให้เธอหน่อย
คือเธอบอกว่าศูนย์บริหารการรับแจ้งความออนไลน์
เขาสรุปว่า สี่ เดือนที่ผ่านมา หนึ่ง มีนาถึงกรกฎาหกห้า
มีผู้เสียหายแจ้งความคดีออนไลน์

แล้วได้อายัดบัญชีได้แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน
อันนี้ข่าวดีออกข่าวให้เขาหน่อย
โดยคดีออนไลน์ที่พบมากที่สุดคือ
คดีหลอกลวงด้านการเงิน สามหมื่น กว่าเรื่อง
แล้วสามอันดับแรกเนี่ยได้แก่หลอกให้ทำงานออนไลน์
หลอกให้กู้เงินแต่ไม่ได้เงิน
หลอกให้ลงทุนแบบต่าง
ตามด้วยคดีหลอกลวงจำหน่ายสินค้า สองหมื่น กว่าเรื่อง
พนันออนไลน์สี่ร้อยกว่าเรื่อง
ข่าวปลอมสองร้อยกว่าเรื่อง

ชนแจ้งความได้สะดวกรวดเร็ว
สามารถแจ้งความโดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์
เพื่อยืนยันตัวตนกรอกข้อมูลทางคดี
นั้นก็จะมีรายงานความคืบหน้าทางคดีในระบบออนไลน์
คือกรณีผู้ต้องหากระทำผิดหลายท้องที่เนี่ยสามารถเชื่อมโยงคดี
มีข้อมูลที่ขอหมายจับได้ง่ายขึ้น อันนี้น่าสนใจครับ
ผมสนใจตรงที่ว่าสามารถเชื่อมโยงคดีที่ขอสารออกหมายจับได้ง่ายขึ้น
อายัดเงินได้ง่ายขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นการทำงานเชิงรุก
วิพากษ์วิจารณ์เขาไว้เยอะวันนี้เขาทำอะไรไปได้เยอะแล้วก็
ก็ให้กำลังใจกันหน่อย คือทุกวันนี้อยากจะบอกว่า
การหลอกลวงทางออนไลน์เนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยนะครับ
ตอนหลังนี่มาอีกแล้ว ผมว่าใครก็ได้รับกันทั้งนั้นน่ะ
เพราะมันใช้คือใช้โทรสุ่มส่งสุ่มไปอย่างนั้น
ก็โผล่มาแทบทุกวันประเภทที่ว่าคุณได้สิทธิ์ที่จะกู้เงิน
คุณได้สิทธิ์ที่จะไปมีงานทำกับเรานะ
คุณโชคดีที่ได้รับสิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้
เอ่อตอนนี้คุณมีเงินเดือนโอนมารอเข้าระบบ
ที่จะเข้าบัญชีคุณแล้วนะเท่านั้นเท่านี้
แล้วมันบ้าไหมล่ะครับ ล่าสุดเนี่ย
มันต้องการให้เราเนี่ยเชื่อใจ
มันเอาโลโก้ของธนาคารใหญ่เนี่ยมาแหมะไว้
แล้วก็บอกว่าท่านได้รับสิทธิ์ยื่นกู้เงิน
นี่ที่มาหน้าจอผมเนี่ยตั้งสองแสนสองหมื่นสองพันบาท
แล้วถ้าเราสนใจเราคลิกเข้าไป
คลิกเข้าไปเนี่ยไม่รู้จะเจออะไรบ้าง
แล้วถ้าคลิกเข้าไปแล้วถ้าเชื่อมั่นนะ
เชื่อมันนะ บอกเบอร์บัญชีสุ่มสี่สุ่มห้าไปเนี่ยนะ
แล้วถ้ามันหลอกดูดเงินไปหมดใครจะรับผิดชอบ
หลอกถามข้อมูลว่าคุณมีบัญชีอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ให้ทำโน่นทำนี่โอ้โหอันนี้น่ากลัวมากครับ
คนรุ่นผมเนี่ยมันจะตามก็ไม่ทันนะสิ
ตอนนี้ก็เลยคิดอย่างเดียวว่าอย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่งกับมัน
แต่ว่าคนที่ถ้าไม่รู้เท่าทันเนี่ยไปยุ่งกับมันเนี่ย
อันนี้มีโอกาสเสียเงินนะมีโอกาสดูดเงินออกจากบัญชีนะ
ตอนนี้คนก็คิดไว้แล้วว่าเฮ้ยที่เราทำเอาเอาธนาคารต่างมาไว้ในจอ
เวลาโอนเงินจะสะดวกเนี่ยแล้วก็โอนโอนเงินกันผ่านทางจอเนี่ย
มีเบอร์บัญชีนั้นบัญชีนี้เอ๊ะนี่มันจะปลอดภัยไหมวะเนี่ย
หรือจะต้องกลับไปเดินเอาสมุดแบงค์ไปธนาคารกันอย่างเดิมหรือเปล่า
น่ากลัวจริงครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ
ก็เลยเอามาขีดเส้นใต้สักทีหนึ่งวันนี้
ครับเป็นเรื่องที่สำคัญทั้งสองเรื่องเลยนะ
เรื่องเหตุการณ์เพลิงไหม้แล้วก็เรื่องของเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกโอ้โห
โดนหลอกกันนักต่อนักนะครับคุณผู้